ก็บอกว่าข่าวนี้นะคือพออ่านไปแล้วเนี่ย
สามารถเอาไปสร้างเป็นพล็อตหนังได้เลยนะคุณ
เล่าให้ฟังเหตุการณ์เกิดขึ้นที่บุรีรำค่ะ

คุณแม่เป็นคนเอาเรื่องนี้มาโพสต์ให้บอกว่า
ลูกชายวัยแปดขวบกับหลานสาววัยสิบขวบ

อยู่มีรถตู้คันสีขาวขับโฉบมาจอดเทียบเลยค่ะ
ผู้ชายร่างใหญ่ลงมาถามลูกชายวัยแปดขวบของเธอว่า
หิวขนมไหมอยากจะไปกินขนมหรือเปล่า

แต่คุณแม่สร้างภูมิคุ้มกันมาให้ลูกแล้ว

ลูกชายเลยตอบไปว่าไม่
ปรากฏว่าคนที่ขับรถตู้เดินลงมา
แล้วพยายามจะอุ้มลูกชายวัยแปดขวบของคุณแม่ค่ะ

หมาที่เลี้ยงเอาไว้ที่บ้านนะคะ

แล้วก็พยายามทั้งเห่าแล้วก็ไล่กัดคนที่จะมาอุ้มตัวน้อง
สุดท้ายคนร้ายก็เลยยอมล่าถอยกลับขึ้นรถตู้แล้วขับรถออกไป
เหตุการณ์เกิดขึ้นเย็นวันที่ ยี่สิบสาม สิงหาคมนะคะ
คือคุณแม่มารู้เรื่องนี้หลังจากที่ลูกและหลานกลับมาถึงบ้าน

มันมีจะมีรถตู้จับเด็กอะไรอย่างนี้จะบอกน้องตลอดเวลา
ที่แรกที่เคยเตือนน้องตลอดว่าบ้านเราติดถนน
เดินไปข้างทางอะไรอย่างนี้ต้องระมัดระวัง
ถ้าเห็นก็รีบตะโกนเลยอะไรอย่างนี้ค่ะ

ที่โพสต์คือเตือนให้ผู้ปกครองประชาชนให้ระมัดระวังลูกหลานตัวเองให้ดีอย่างเงี้ยเนาะหัวอกคนเป็นแม่เนาะพูดถึงเราเหตุการณ์แบบนี้ก็ตกใจอะค่ะ พันตำรวจเอก
ควัฒน์ธรรมดีผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรนางรอง ก็บอกนะคะว่าเรื่องนี้เนี่ยยัง
ไม่ได้สรุปนะคะว่าจะเป็นแก๊งลักเด็กก่อเหตุในพื้นที่จริงหรือเปล่าค่ะ
ซึ่งพอลองไปถามน้องเพลงหลานสาววัยสิบขวบเนี่ยนะ
คนที่อยู่ในเหตุการณ์ด้วยเพราะกลับบ้านมาด้วยกันใช่ไหมคะ
ผู้ชายรูปร่างสูงใหญ่มากับรถตู้สีขาวจริงๆแล้วก็มาคุยกับน้องด้วยแต่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นใครมาจากไหนจะเป็นแก๊งลักเด็กที่ตระเวนลักเด็กหรือเปล่า ซึ่งข้อมูลที่คุณแม่
เอามาโพสต์ไว้เนี่ยเป็นการเตือนภัยแต่ข้อมูลมันยังมันยังน้อยมากยังยังไม่สามารถเชื่อมโยงอะไรได้มากมายนะคะ
ก็เลยเดี๋ยวต้องรอดูไม่ปล่อยประละเลยแน่นอน
กำชับตำรวจในพื้นที่ให้เพิ่มความปลอดภัยบริเวณโรงเรียนด้วย
หลายคนบอกเจ้าตูบอยู่ไหนล่ะเจ้าตูบฮีโร่ที่เป็นคนช่วยน้องเนี่ย

เพราะว่าหลังจากมันช่วยน้องได้ไม่นาน

เศร้านะ บอกแล้วมันทำพล็อตหนังได้เลยอะ ผีชีพมากเลย